ข่าวนี้ต้องบอกว่าเขามากันแบบแพ็คคู่จูงมือกันมาเลย
เข้าสู่วงการมูเตลูจ้ะสำหรับน้องธัญญาอาสยาม
แล้วก็พี่อ๊อฟสุพนัทนะคะคุณผู้ชมค่ะคืออย่างนี้
ทั้งคู่เนี่ยเขาเชื่อเรื่องมูเตลูหนักมากนะ
ซึ่งไม่ให้เชื่อได้ยังไงเพราะว่าสาวธัญญาเนี่ย
นางก็ปังนะหลังจากมูหลายที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เยอะมากนะใช่ผลลัพธ์ต่างที่เธอได้
หลังจากการศัลยกรรมเนี่ยทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยปังจริง
ล่าสุดค่ะขอจับมือกันเข้าคลินิกศัลยกรรมความงามมันซะเลย
งงใช่ไหมอ่านเรื่องมูเตลูอยู่ดีพากันเลี้ยวเข้าคลินิกซะอย่างนั้นนะคะ
ไม่ต้องงงไม่ต้องงงนะพี่แจ๊คนะเพราะว่านักร้องหนุ่มอ๊อฟสุพนัทเนี่ย
เขาบอกว่าที่ตัวเขาเองกับแฟนสาวเนี่ย
ตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรมทำตาสองชั้นเนี่ย
ไม่ได้แค่เพื่อความสวยเพื่อความหล่อนะพี่แจ๊ค
ที่เขาทำตาสองชั้นเห็นไหมตอนนี้เห็นชัดเลยนะ
คือเป็นเพราะว่าเขามีหมอดูมาทัก
ว่าการทำตาสองชั้นแบบนี้
มันเป็นการเปิดทรัพย์รับโชค
ให้มีเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของหนุ่มอ๊อฟกันหน่อยค่ะ
ก็ต้องพูดถึงว่าด้วยเรื่องสายมูแหละครับ
หนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าแม่นมาก
ผมก็เลยไปดูด้วยแล้วทีนี้เนี่ย
แต่ถ้าเกิดทำตามาปุ๊บเนี่ยตาเปิดแล้วทรัพย์จะเปิด

เป็นการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตครับ
ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์ที่ดีนะครับ

ใช่จริงนะคุณผู้ชมน้องธัญญาเขาทำมาแล้วเขาปังไง
ออฟจะทำอีกคนแล้วมันปังก็ไม่แปลกถูกไหมล่ะ
เดี๋ยวรอดูความปังของทั้งคู่กันเลยนะคะ